ผักออร์แกนิกใครก็ชอบค่ะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ตอนนี้ขายได้ราคาค่อนข้างดีนะคะ
รวมทั้งได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
พากันไปดูออร์แกนิคแลนด์นะคะ
เป็นแปลงเกษตรอินทรีย์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
เกือบพันไร่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เพราะว่าเขามีงานวันเกษตรแห่งชาติประจำปีนี้

ใช่ ค่ะ ไปชมผักไปดูผักไปทานผักกันที่แม่โจ้นะคะ น่า เดิน ครับ

เป็นแปลงผักแล้วก็ไม้ดอกปลอดสารพิษใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ
เป็นไฮไลท์ของงานวันเกษตรแห่งชาติประจำปีนี้ค่ะ
จัดขึ้นที่ยิ่งใหญ่ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้
ภายใต้แนวคิดมหัศจรรย์เกษตรอินทรีย์
มีการสาธิตปลูกผักปลอดสารพิษแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกผักสลัดห้าสีป่วยเล้งแล้วก็ชะอมค่ะ
นอกจากนี้นะคะนี่เลยค่ะทุ่งทานตะวันสวยงามเหลืองอร่างอร่ามนะคะ
รวมทั้งทุ่งดอกดาวกระจายรวมทั้งฟาร์มแกะจำลองนะคะ
ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกช่วงนี้นิยมกันมาก
ถ่ายภาพกับดอกไม้นานาพันธ์นี่มีให้ให้ไปปั่นจักรยานด้วย
นี่เขามาเป็นกลุ่มนะคะเสื้อสีเดียวกันเป็นทริปปั่นจักรยานในแม่โจ้
ดอกทานตะวันสูงมากใหญ่มากนะสวยมาก
ไปเที่ยวกันได้ช่วงนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ความสวยงามของแปลงพืชผักแบบสดก็สวยงามเช่นกัน
แบบนี้นะคะท่ามกลางธรรมชาติบนเนินเขา
ก็ทำให้บรรดานักปั่นมาออกกำลังกายเหมือนที่เห็นไปเมื่อกี้นะคะ
ชมความสวยงามสูตรบรรยากาศนะคะ
รวมทั้งอาจจะมีของติดไม้ติดมือกลับบ้าน

ไปทันนะครับเพราะว่าเขาจัดงาน ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์